ไปยิงพ่อค้าออนไลน์ในจังหวัดชุมพรที่
ฉายาของเขาก็คือเสียเอ็มบางหมากนะคะ
เสียชีวิตช่วงตีสี่ของวันเสาร์ที่ห้ากันยายนที่ผ่านมาค่ะ

หลังจากนั้นตำรวจพยายามค้นหาหลักฐานต่างรอบบ้านนะคะ
ตอนแรกตำรวจคิดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิด
เพราะว่ารู้ทางเข้าออกบ้านเป็นอย่างดี
และภรรยาก็ยืนยันว่าวันที่เกิดเหตุล็อกประตูหน้าต่างทั้งหมด
แต่มันมีอยู่บานหนึ่งที่มันพัง
พังเพราะว่าสามีนั่นแหละเป็นคนทุบ
เพื่อที่จะเข้าบ้านช่วงที่เมาก่อนหน้านี้ไป
ตำรวจสพเมืองชุมพรค่ะและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
บ้านหลังนี้ เกิดเหตุการณ์ถูกยิงเสียชีวิต
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อว่าเสียเอ็มบางหมาก
ชื่อจริงนายวัชรินนครพัฒน์ค่ะ

ชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้
แต่ชั้นบนไม่มีคนอยู่
สรุปสุดท้ายแล้วการเสียชีวิตเกิดขึ้นที่ห้องนอนชั้นล่างนะคะ
ตำรวจหลังจากที่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ไปเจอหลักฐานเพิ่มเติมค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ
ตามหาหลักฐานหายังไงก็ไม่เจอ
เมื่อวานนี้ไปเจอค่ะไปเจอก้นบุหรี่สองมวล
แล้วก็กลับไปถามภรรยา
สูบบุหรี่ไหมภรรยาบอกว่าไม่ได้สูบ
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานเผื่อว่าเป็นของคนร้ายนะคะ
อกจากนี้พบรอยเดินเป็นทางยาว
คาดว่าคนร้ายน่าจะเข้ามาทางหลังบ้าน
อกจากนี้นะคะรอยเท้าที่เจอไปถามพันรยาอีก
ใช่รอยเท้าสามีไหมภรรยาบอกว่าขนาดไม่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะมีความเป็นไปได้ว่ารอยเท้านี้
จะเป็นรอยเท้าของคนร้ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ
ภรรยาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยบอกว่าปกติประตูหน้าต่างทุกบาน
จะปิดล็อกแน่นหนาทุกคืนยกเว้นหน้าต่างหลังบ้านที่พังค่ะ
ที่พังเพราะว่าก่อนหน้านี้สามีนะคะ
เมากลับบ้านมาเข้าบ้านไม่ได้ก็เลยทุบเนี่ย
ลักษณะเป็นแบบนี้ทุบพังก็เลยจะต้องเปิดอ้าเอาไว้
คาดว่าคนร้ายค่ะน่าจะสูบบุหรี่ก่อนที่บริเวณหลังบ้าน
แล้วก็เข้าทางหน้าต่างบานนี้ที่มันพังนะคะซึ่งพอเข้ามาปุ๊บ
มันจะเป็นห้องเก็บของหลังจากนั้นออกจากห้องเก็บของค่ะ
เลี้ยวซ้ายไปซ่อนตัวที่ชั้นสอง น่าจะถอดรองเท้าที่ชั้นสอง
เพราะว่าภรรยาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ทุกอย่างมันเงียบมากพอซ่อนตัวด้านบนค่ะ
รอจังหวะที่เสียเอ็มและภรรยาเข้าห้องนอนห้องนอนอยู่ชั้นล่างนะคะ
คนร้ายก็เดินลงมาจากชั้นสองและเลี้ยวเข้าไปในห้องนอนเพื่อก่อเหตุ
ในห้องนอนมีฟูกสองอันค่ะสองอันนี้สองสามีภรรยาเขาแบ่งกันนอนนะ
ตัวพันรยานอนใกล้ประตูส่วนเสียเอ็มผู้เสียชีวิต
นอนอีกมุมหนึ่งของห้องถามว่าทำไมจะต้องนอนแยกกัน
ภรรยาให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าก็ช่วงนี้ เสียเอ็มดื่มสุราบ่อย
พอกลับมาก็เลยแยกกันนอนเพราะว่ากรนดังนะคะ
จากนั้นคนร้ายค่ะยิงเสียเอ็มตอนแรกภรรยาบอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดปั้งคิดว่าฝันไป
ตามมาด้วยความเจ็บปวดของสามี

เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่ม

ส่วนสาเหตุที่คนร้ายยิงถูกตัว

ภรรยาบอกว่าก็เสียเอ็มผู้เสียชีวิต

คนร้ายก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ

ตำรวจให้น้ำหนักไปที่คู่อริเก่า
คู่อริเก่ามีสองราย
และทั้งสองราย เคย มี ปัญหากันมาก่อน ถ้า งานอื่นแล้ว มันไม่บอกนะกู จะกระทืบ

นำหมู่บ้านคนนี้เคยมีปัญหากันเมื่อห้าเดือนที่แล้ว

แล้วก็เกิดการเรียกค่าสินไหมทดแทนเกือบล้านบาท

มีปัญหาชกต่อยกันรุนแรงด้วยเมื่อสองเดือนก่อน

หน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
หน้าผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำร้ายร่างกายกันมาก่อน
ผูกใจเจ็บและลงมือล้างแค้นพลตำรวจ
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
นี้ตำรวจกระจายกำลังเก็บหลักฐานจาก
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
ตั้งแต่จุดเกิดเหตุก็คือบ้านเสียเอ็มไปจนถึง
บ้านผู้ต้องสงสัยซึ่งตอนนี้นะคะได้ภาพจาก
กล้องวงจรปิดจากการที่ตามไปเนี่ยนะคะไปถึงบ้านของ
ผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งซึ่งเป็นอริเก่าเคยทะเลาะ
กัน เก็บภาพได้บางส่วน แต่ก็มีบางส่วนจากกล้องวง
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
หน้าผู้ใหญ่ในจังหวัดคาดว่าไม่คนใดคนหนึ่งนี่แหละนะคะที่เป็นคู่อริเคยทำรักกายกันมาก่อน
ผู้ต้องสงสัยที่เชื่อว่าเป็นผู้ก่อเหตุมา
วิเคราะห์มารวมกันมาดูซิความเป็นไป
มันมากน้อยแค่ไหนเพื่อนำมาสู่การออกหมาย